ฝั่งนี้พีคพัทยาอ้วนอ้วนผอมๆเป็นปัญหาของซุปตาดังค่ะ
ล่าสุดนะคะมีคนเมาส์ว่านางเป็นโรคข้างผอ

สะกดตัวเองบอกว่าชีวิตนี้ดิฉันจะขอแค่สี่สิบกิโล

เครียดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้จริงหรือเปล่า
รวมไปถึงหนังใหม่เมื่อวานตัวอย่างปล่อยตัวมาแล้ว

ใช่ฮามากและที่สำคัญมีแม่ชมพู่
ซุปตาของเรามาแจมด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์กันนะคะทั้งเรื่องน้ำหนักคลั่งผอม
แล้วก็เรื่องหนังใหม่ที่หลายคนรอดูกันค่ะ

จ้า มาเล่นกูอยาก
ไม่ได้คลั่งผอมนะคะแต่ก็ไม่ได้อยากอ้วน

ฉะนั้นคือเหมือนคุณแม่ตัวเล็กมาก
จะอ้วนค่อนข้างยากหรือถ้าเกิดอ้วนก็จะออกหน้าก่อน
ฉะนั้นคือเวลามันออกหน้าปุ๊บมันก็จะเห็นชัด
มันก็เลย ก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ออกไปเยอะมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แล้วบอกกับว่าเราติดออกกำลังกายโอเคมากค่ะ
ตอนนี้พี่ว่าพอดีที่สุดแล้วสำหรับพีคนะคะ

ก็ขอให้คนไปดูเยอะนะคะเพราะว่ามันดูแล้วมันตลกอะ
มันอารมณ์ดีก็อยากจะให้แบบเหมือนคนได้เข้าไปแบบเสพอะไรที่มันแบบทำให้หัวเราะกัน